มีเรื่องราวชีวิตของคนคนหนึ่งพลิกจากหน้ามือเป็นหลังมือเลยนะฮะ

คนคนนี้เนี่ยเขาเรียนจบปริญญาตรีด้านการศึกษาจบเกียรตินิยมอันดับหนึ่ง
คือเรียนเก่งมาก แล้วสอบบรรจุครูได้ อืม
คนที่อยู่ด้านหลังผมด้านหลังมิ้นนี่แหละครับ
ชีวิตเขาเหมือนกับเทวดาตกสวรรค์แล้วไม่ได้แค่ร่วงมาบนพื้นนะ

เพราะว่าวันดีคืนดีเนี่ยเขาไปเปิดห้องเช่าหลอกให้คนมาเช่าแล้วโอนเงินมัดจำมา
เก็บเงินมัดจำส่วนที่ได้แล้วก็หนีหายไป

ผู้เสียหายมีหลายพื้นที่ที่น่านก็มีนะ

หลอกเปิดห้องให้คนเช่าแล้วก็กินเงินมัดจำ

นอกจากนี้ยังหลอกคนมานวดเสียวอีกต่างหาก

อันนี้ก็ก็ก็คือเราจะไปไหนนะ
ก็คือเข้ารายวันอยู่ครับ

จะย้ายไปเรื่อยเพื่อป้องกันไม่ให้ตัวเองโดนจับ
แต่สุดท้ายหนียังไงก็ไม่รอดครับ

รวบสุนทรฟู่เฮ้ยทำไมเขาใช้ชื่อนี้
มันคลับคล้ายคลับคลาเหมือนสุนทรผู้
ถ้าสุนทรผู้คือคนที่เก่งเรื่องบทกรรม

ผู้ชายคนนี้ก็เก่งเรื่องของบทกรรมเช่นเดียวกัน
เขาเป็นครูเคยไปได้รับรางวัลครูดีเด่น

เรียนจบเกียรตินิยมอันดับหนึ่งด้านการศึกษา
ฉายาว่าสุนทรฟู่เพราะแต่งกรอนเก่ง

แต่ฉะไหนเลยทำไมชีวิตเขาถึงมาโดนจับแบบนี้
เพราะไปผัวพันกับพนันออนไลน์ครับ
นายวิวัฒน์อายุ สามสิบหก ปี หรือว่าครูฟู่
ผู้ต้องหาตามหมายจับคดีช่อโกงสี่หมายจับด้วยกัน
เปลี่ยนที่อยู่ไปเรื่อยเพื่อไม่ให้ถูกจับ
แต่สุดท้ายก็โดนจับได้ย่านวัชรพลในกรุงเทพ
พฤติการการก่อเหตุของเขา
ช่วงที่เขาไม่ได้ไปสอนหนังสือแล้ว
โดนให้ออกจากโรงเรียนเนี่ยเขาก็มานั่งดูอินเตอร์เน็ต
แล้วเห็นว่าเออหลังเนี่ยคนเขาหาห้องเช่าเยอะเนอะ
อยากจะหาห้องเช่าให้ลูกหลาน
เวลาครูเขาจัดกิจกรรมสถานศึกษา
ก็ต้องมาเช่าพักถ้าไม่ไปโรงแรม
เพราะว่าแพงก็อาจจะไปหาห้องเช่าที่อื่น
ก็เลยมีไอเดียเออเปิดห้องให้คนเช่าดีกว่า

เตียงนอนสวยห้องน้ำสวยเอามาลงโพสต์เอาไว้แบบนี้

รายวันก็มีรายสัปดาห์หรือว่ารายเดือนก็ได้
แบบไม่ติดสัญญาคือจะเช่าสั้นเช่ายาวยังไงก็ได้
เพราะได้ไอเดียว่ามีคนปล่อยห้องเช่ากันเยอะ
ตัวเองก็คิดว่าเออถ้าตัวเองเอารูปมาโพสต์ลง
คนมาเช่าห้องแล้วเก็บเงินมัดจำ
อาศัยว่าตัวเองเคยมีบัตรข้าราชการเคยเป็นครูมาก่อน
เวลาหน่วยงานสถานศึกษาคุณครูนักศึกษานักเรียน
เขาอยากจะได้ความมั่นใจตัวเองก็จะส่งรูปนั้นไปให้

โอนเงินมาให้พอโอนเงินค่ามัดจำมาให้เสร็จ
ปั๊บ บล็อกติดต่อไม่ได้หนีครับ
แล้วเคยก่อเหตุที่งานศิลปหัฐกรรมนักเรียนระดับชาติที่จังหวัดน่านด้วย
รวมแล้วนะครับคุณผู้ชมผู้เสียหายเป็นร้อยครับ
นี่ครับ เฟซบุ๊ก ของเขาและนี่คือแชท
ที่เวลาเขาคุยกับคนที่จะมาเช่าห้อง
หลังจากที่เอาภาพไปลงโพสต์
เป็นข้าราชการครับยืนยันได้มีบัตรนี้
คนก็เชื่อไงก็เลยยอมโอนเงิน
ทีนี้ครับครูฟู้เนี่ยประวัติการศึกษาของเขา

เหมือนกับเคยเป็นเทวดาแล้วตกจากสวรรค์ลงมา
เพราะอะไรเรียนจบปริญญาตรีเกียรตินิยมอันดับหนึ่งนะ
คือเรียนเก่งมากจากมหาวิทยาลัยชื่อดัง
ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า สอบบรรจุครูได้
แล้วสอนดีนักเรียนชอบผู้ปกครองชม
เคยไปช่วยงานกระทรวงศึกษาธิการด้วยนะฮะ

ได้แต่งบทกรอศิรวาท
บทกรอนต่างที่เพราะเนี่ย
ผ่านมือของครูฟู่มาแล้วจนได้ฉายา สุนทรฟู่
แล้วเป็นครูดีเด่นประจำปีด้วย
นาทีตอนที่ตัวเองโดนจับล่าสุดเนี่ยครับ
เพราะว่าหนีเท่าไหร่ก็หนีไม่รอดตำรวจตามจนเจอ

อย่าคาดคิดจน ชีวิต พลิกผันเขายังแต่ง กลอน เพื่อ สะท้อน เรื่องราว ที่เกิดขึ้น
เตือนสติคนที่คิดจะทำแบบเขาอย่าหาทำ
และนี่คือกลอนจากคนที่ คิดว่าน่าจะ สำนึก แล้วล่ะฮะ และเน้นย้ำ ทำกรรมดีอย่างที่เป็น ก่อนจะทำสิ่งใดขอให้คิด อย่าพลาดผิดจนชีวิตคิดถลำ ทำสิ่งใดประกอบด้วยเวรกรรม และเน้นย้ำทำกรรมดีอย่างที่เป็น หากพลาดผิดผิดไปแล้ว มิแคล้วโทษ จากเป็นโจทย์จะจำ
จากเป็นโจทก์ตกจำเลย คนเหยียบย่ำ
ขอโอกาสที่มีได้แก้กรรม
จะกระทำแต่สิ่งดีเพื่อสังคม

กลอนสดสดด้นสดโดยสุนทร ฟู่ ที่ตกเป็นผู้ต้องหา อย่า พลากผิดจนชี
คิด ถลำ ทำสิ่ง ใดช่อโกงแล้วก็หลบหนีหมายจับหลายคดีเลยครับ
ขอโอกาสได้แก้กรรมจะทำแต่สิ่งดีเพื่อสังคม
นี่คือสิ่งที่เจ้าตัวนั้นได้บอกเอาไว้ในบทกรรม
ครูฟู้นั้นจริงแล้วตอนที่เป็นครูสอน
เขาบอกว่ามีช่วงหนึ่งถูกให้ออกจากราชการ
เนื่องจากว่าถูกผอโรงเรียนใช้งานหนักจนป่วย
ไม่ค่อยถูกกับผอไม่ค่อยกินเส้นกัน
พอตัวเองป่วยไปสอนไม่ได้ปั๊บ
ก็ถูกตั้งกรรมการสอบแล้วก็โดนไล่ออกในที่สุด
เขารู้สึกว่าชีวิตเขาเหมือนโดนกันแกล้ง
และนอกจากนี้ช่วงเวลานั้นที่ชีวิตเริ่มหักเหครับ
ติดแฟนติดแฟนนุ่มและบวกกับติดพนัน
ยืมเงินนักเรียนยืมเงินคุณครูที่รู้จัก
เงินผู้ปกครองก็เคยยืมนะ
หลักพันต้นก็มีสี่ห้าพันก็มี
บางคนยอมให้ยืมบางคนไม่ให้ยืม
เพื่อนๆหลายคนเมินหน้าหนีครับ
เขายืมมาแล้วไม่รู้จะหาเงินใช้คืนยังไง
ก็เลยต้องมาก่อเหตุเปิดห้องเช่าลวงตา
หลอกกินเงินมัดจำแล้วก็ทำแบบนี้ไปเรื่อย
ที่ผ่านมาเปลี่ยนที่อยู่อาศัยทุกสองสัปดาห์
บางครั้งก็รอเป็นเดือนแล้วก็เปลี่ยนกลัวโดนจับครับ
อย่างที่ผมบอกไม่ใช่แค่หลอกเปิดห้องให้คนมาเช่า
แล้วกินเงินมัดจำหลอกนวดเสียวด้วย

แล้วตำรวจเนี่ยเขาต้องทุ่มทุนนะฮะ
ส่งสายลับแฝงตัวเป็นลูกค้าไปนวดนานกว่าหนึ่งเดือน
จนได้หลักฐานชัดเจน
รู้แล้วว่าพิกัดที่อยู่อาศัยอยู่ตรงไหนก็เลยไปตามจับกลุ่มตัวได้
บางครั้งไม่ออกจากห้องเช่าห้องพักเลยก็มี
บางวันออกแค่ครั้งเดียวออกให้น้อยที่สุดเจอคนให้น้อยที่สุด

แล้วแฟนนุ่มของเขาเขารักมาก

ขอโทษแฟนที่ทำให้เดือดร้อน
หากจะตายขอตายก่อนเพราะทำใจไม่ได้
หากไม่มีแฟนคนนี้ลองดูบรรยากาศครับ
ขอโทษนะ ขอโทษ ขอโทษนะ ขอโทษที่ทำให้เดือดร้อนเลย เดือดร้อนเดือดร้อน
ด้วยกันเราอยู่ด้วยกันมานานแล้วเนี่ย จะหาว่าผมพูดเกินจริงไหมครับวันนี้ที่ว่าผม ไม่อยากจากเขาอะตายไปผมจะได้เจอเขาไหมแล้วผมจะทำยังไง ถ้าตายผมขอตายก่อนนะผมไม่อยากร้องไห้ผมไม่อยาก เพราะคนเรามันจากไปหรือจากตาย อืม

เรื่องราวที่เกิดขึ้นก็เป็นอุทาหรณ์สอนใจนะครับ
แฟนนุ่มคนนี้ก็รู้จักจากการจ้างมานวด

แล้วสุดท้ายก็มีการใช้วิธีการหลอกคนมานวดเสียว
แล้วก็โดนจับชีวิตหักเหเพราะไปติดกับพนันออนไลน์

ก็เลยเนี่ยฮะจากที่เคยรุ่งเรืองก็กลายเป็นรุ่งริ่งเลย

จากครูผู้เป็นผู้ประสิทธิ์ประสาทวิชากลายเป็นมิจฉาชีพ

ตำรวจนำตัวส่งสนบางยี่เรือดำเนินคดีตามกฎหมายนะครับ